ต่อกันที่คู่นี้ที่กำลังจะตามงานวิวากันไปติดเลยนะคะ
สำหรับน้องแก้วแล้วก็คุณโทนี่นั่นเองนะคะ

โล่งอกโล่งใจเรื่องงานสบายใจแล้วล่ะค่ะ

พี่แจ๊คเนี่ยเจอน้องแก้วเมื่อวานนี้บอกเลยว่าเป็นเจ้าสาวที่ชิลจริง

ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนวดสปาทำผิวอบตัวอะไรอย่างนี้

ใช่แต่ว่าสำหรับน้องแก้วค่ะเดินสายเที่ยวกับหนุ่มโทนี่ไม่มีพักเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพราะว่าเธอบอกว่างานต่าง
เตรียมพร้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ด้วยความว่าเป็นงานแต่งที่แบบเรียบง่ายไม่ใหญ่โตเขาว่าแบบนี้นะ
ก็เลยทำให้ทุกอย่างจัดการได้ง่ายแล้วก็ลงตัวค่ะ
ส่วนเรื่องความตื่นเต้นในการเป็นเจ้าสาวแก้วบอกว่า
ยิ่งใกล้วันก็เริ่มมีความรู้สึกพิเศษพิเศษมากขึ้นเรื่อยเลยล่ะค่ะ
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปเครียดเพราะว่าแบบพอพอเครียดแบบลดความอ้วนถึงวันแล้วเนี่ยแบบพุงมันจะป่องขึ้นมาเพราะว่าแบบก๊าซแบบอะไรก็ไม่รู้แบบมาอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยแบบก็มีคนถามมาเยอะว่าต้องเข้าคอร์สเจ้าสาวไหมต้องแบบไปลดความอ้วนไหมหรืออะไรอย่างนี้
เราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเราลดมากกว่านี้ก็คนจะด่าว่าเป็นโรคแล้วนะอะไรเงี้ยเออเราก็เลยไม่ได้เครียดขนาดนั้นจริงๆหนูก็ปรึกษาหลายคนมากเพราะว่าเอ่อทุกคนก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมีชุดนี้นะเดี๋ยวต้องมีชุดนั้นนะต้องเปลี่ยนเป็นชุดนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก เราอยากทำให้มันง่ายอะค่ะเราก็เลยมีแค่แบบ จริงๆน่าจะสองชุดเองค่ะหลักๆคือตอนแรกอะยังไม่ได้คิดขนาดนั้นเพราะว่าแบบเออช่วงนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะมากจริงๆอะค่ะแต่ว่าพอหนูว่าถ้าใกล้วันสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจ
จะตื่นเต้นขึ้นมา ใช่จากการที่สอบถามเพื่อนๆใกล้ตัวของพวกเรานะที่กำลังจะแต่งงานเนี่ยเวลาระยะเวลาเป็นอาทิตย์เนี่ยยังไม่ตื่นเต้นพอ นับสาม สอง หนึ่งเท่านั้นแหละตื่นเต้นทันทีนะคะก็ยินดีล่วงหน้ากับน้องแก้วนะคะเดี๋ยวรอดูน้องวันแต่งงานเห็นเขาบอกว่าชิลๆสบายๆค่ะ ค่ะค่ะ